มาดูเรื่องนี้ค่ะที่ชลบุรีนะคะมีหนุ่มโรงงานคนนึงเขาไปพบตำรวจเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องขอพบตำรวจหน่อยเถอะ
อยู่ดีมีใบสั่งส่งมาที่บ้านเป็นสิบใบแบบนี้แล้วก็รายละเอียดในใบสั่งคือรายละเอียดของรถมันไม่ได้ตรงกับรถของเขา
แล้วก็รายละเอียดเรื่องวันเวลาสถานที่ที่ไปทำผิดกฎจราจรเนี่ยนะมันก็เขาไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเลยอะ
เกี่ยวกับเขาแล้วทำไมใบสั่งมาบ้านเขาเต็มไปหมดเป็นสิบใบแบบนี้เขาก็งงสิคะ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเขาก็โชว์ให้ดูใบสั่งมีรายละเอียดแบบนี้
นายสุวัสดิ์เปี้ยอุดเป็นพนักงานโรงงานในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ใบสั่งเป็นสิบใบเลยค่ะเอามาให้นักข่าวของเราดูแล้วก็บอกว่า
ใบสั่งที่เห็นเป็นใบสั่งของรถกระบะเชฟโรเล็ตทะเบียนทอผู้เท่ายอยักษ์สี่เก้าห้าศูนย์กรุงเทพ
คือเป็นรถของเขาเองแต่รายละเอียดของรถในใบสั่งมันต่างจากรถของเขาอะ
ครับ โดยเฉพาะสีของตัวรถ สีต่างกันแต่ทะเบียนเหมือนกัน อืม อืม
เขาก็เลยคาดว่าที่มีใบสั่งเป็นสิบใบส่งมาถึงบ้าน อาจจะเป็นลักษณะของการสวมทะเบียนรถหรือเปล่า
อืมเนี่ยก็เลยเอาหลักฐานไปให้กับตำรวจที่สพบวินจังหวัดชนบุรีแล้วก็ที่สพปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
นายสุวัสดิ์บอกว่าใบสั่งทั้งหมดส่งไปที่บ้านเกิดของเขาในจังหวัดสุโขทัยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ส่วนพื้นที่ในการกระทำความผิดนะคะโอ้โหหลายที่มาก
กรุงเทพก็มีอายุทยาก็มีลบบุรีก็มีเขาก็เลยยืนยันว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
เขาไม่ได้ขับรถไปในพื้นที่ตรงนั้นเลยไม่ตรงตามช่วงวันเวลาที่ระบุไว้ในใบสั่งอะค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะขับรถอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาและอำเภอปลวกแดงเท่านั้นนะคะ
สวมทะเบียนหรือไม่ อืมก็อยากจะให้ทางกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบให้หน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำหนังสือแจ้งไปที่ขนส่งหลายครั้งแล้ว
ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมาว่าตรวจสอบให้หรือยัง

เพราะว่าใบสั่งยังทยอยส่งมาที่บ้านเรื่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็ต้องรอให้ตรวจสอบว่าเป็นเรื่องของการสวมทะเบียนรถหรือเปล่า
ตอนนี้ถึงขนาดเปลี่ยนสีรถด้วยนะเป็นม่วงดำ

แล้วไปเปลี่ยนสีรถเป็นม่วงดำได้แจ้งขนส่งเขาหรือเปล่า

ใบสั่งพวกนี้ผมก็โดนเยอะฮะ เหรอคะ?

ชัดมากเห็นแม้กระทั่งคนนั่งข้างคนขับ
ค่ะเหรอจริงเปลี่ยนคู่นั่งไม่ได้นะ
ต้องบอกปรายศนีย์ส่งมาที่ไหนแล้วเนี่ยอย่าไปส่งที่บ้านเลยนะ